คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวแปลกสุดทึ่งเลยทีเดียว
ที่จังหวัดอุดรธานีโอ้โหท่านนี้เป็นชาวจังหวัดอุดร
แล้วก็เล่นแขวนพระเครื่องนะครับ
เต็มคอเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามากันครบเครื่องเลย
เป็นพระเครื่องชื่อดังของแต่ละภาคแต่ละภาคนี่แหละ
เดี๋ยวจะมาไล่เลี่ยงให้ฟังว่ามาจากไหนบ้าง
แต่ไปรู้จักท่านนี้ก่อนก็คือนายคนนองทุมพงศ์คนนี้แหละครับ
เห็นแล้วบอกเลยว่าเซียนพระแถวนั้นรู้จักเป็นอย่างดี
เพราะว่าแขวนพระเต็มคอกว่าห้าสิบองค์ครับ

น้ำหนักต้องเอาพระออกก่อนนะคะ
แต่ที่สำคัญโอ้โหห้อยมาเนี่ยนะครับ
พระเกจิชื่อดังทั้งนั้นของแต่ละภาค
ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเป็นหลวงปู่ฟั่นและหลวงปู่มั่น
ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นหลวงปู่แหวน
ภาคใต้ก็มีมีหลวงปู่ทวด
ครบเลย โอ้โหมากันเพียบเลยทีเดียว
ของเด่นของดังของแต่ละภาคนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าสะสมไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้น
โอ้โหนี่สิริมงคลสุดเลยนะฮะเต็มตัวเลยทีเดียว
อกจากนี้ยังมีพระสมเด็จที่มีราคาเช่าบูชา

โอ้โหพอกับห้อยสร้อยทองคำหรือว่าสร้อยฝังเพชรประมาณนั้นเลย
โหมูลค่านี่แพงมากเลยนะครับ

รวมเนี่ยที่ห้อยอยู่นะครับ

แล้วที่สำคัญน้ำหนักก็เยอะด้วยครับ
เขาบอกว่าสร้อยแขวนพระเนี่ยนะครับนำออกมาแขวนคอเนี่ยวันละชุด

ที่ถ้าเอามาหมดนี่คงจะเดินห้อย

และจะไม่นำพระเครื่องที่สะสมไว้เนี่ย

เพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้นนะครับ

ว่าใส่แล้วจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองกันภัยได้